เรามาต่อที่เรื่องของชาวนากันหน่อย
ปากท้องของชาวนาก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันครับ
หลังจากภาครัฐมีนโยบายให้ชาวนานั้นไปลดการพื้นที่การ
ลูกข้าวนาปรังผ่านโครงการส่งเสริมให้ปลูกพืชชนิดอื่นนะครับ
แล้วก็ให้เงินรายละไม่เกินสามหมื่นบาท

ทีนี้ทางด้านของกรมส่งเสริมการเกษตร
ว่าชาวนาจะได้เงินประมาณเดือนมีนาคมนี้อย่างแน่นอน
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
แปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์บนพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่
ที่อำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
เป็นหนึ่งในแปลงข้าวโพด หกแสน ไร่ที่เข้าร่วมโครงการ
ส่งเสริมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูแรงหลังนาปี สองพันห้าร้อย
เพื่อลดพื้นที่การทำนาปรังลงตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ทำนาปังแล้วมันขาดทุนนะครับ
แล้วลงทุนเยอะแล้วโรคมันก็เยอะ
ข้าวโพดจะดีกว่าครับก็ลงทุนอาจจะเยอะหน่อย
แต่ผลตอบแทนถ้าเป็นไร่คิดเป็นไร่ก็จะได้ผลผลิตเยอะกว่าข้าว
ประมาณ ครึ่งตันถึงตันหนึ่งครับที่เยอะกว่าข้าวนะครับ
ชาวนาบอกว่าปีนี้เป็นปีที่สองแล้วที่ตัดสินใจปลูกข้าวโพดแทนการทำนาปรัง
ซึ่งให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด
โดยรายได้จากการทำนาปรังมักติดลบไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาทต่อไร่
ขณะที่ข้าวโพดมีกำไรถึง สามพันสามร้อยห้าสิบสอง บาทต่อไร่
ชาวนาเริ่มปลูกข้าวโพดมาตั้งแต่เดือนธันวาคมและมีกำหนดจะเก็บเกี่ยวได้ในเดือนเมษายนนี้
แต่เงินสนับสนุนจากภาครัฐที่จะจ่ายให้จากการเข้าร่วมโครงการรายละไม่เกิน สามหมื่น บาท
กลับยังไม่ตกถึงมือเกษตรกร
เราก็พยายามเร่งนะครับตอนนี้ก็มีการติดตาม
เข้าใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติมาแล้วนะครับรอเข้าครม.
เสร็จก็สามารถเบิกจ่ายให้พี่น้องได้เข้าใจว่าทัน
คิดว่า มีนานะครับตั้งกลางมีนานี่ควรจะเริ่มจ่ายได้แล้ว
ถ้ารัฐบาลอนุมัติมาก็เงินเข้าธกสก็จ่ายได้เลย

ดูจากอายุข้าวโพดแล้วนี่ประมาณเดือนเก็บเกี่ยวทัน
ปัจจุบันแผนการลดพื้นที่ทำนาปรัง
ในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวนหนึ่งล้านไล่
สามารถลดพื้นที่ได้ตามเป้าหมาย
คาดว่าปริมาณผลผลิตข้าวจะลดลงประมาณ แปด แสนตัน
แต่สิ่งที่สำคัญคือชาวนาที่หันมาปลูกพืชอื่น

ซึ่งจะเป็นเงินทุนในการทำนาปีต่อไปได้
นารินชัยวิวัฒน์วงถ่ายภาพ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน